คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู
จับยามสามแต้ม ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะ
ไม่ต้องเย่เหรอ เราจะเย่ไหมเนี่ย จะตบมือ จะเย่ อ้าวเอาใหม่ด้วยเหรอ โอ้ โถไม่ต้องเอาใหม่แล้ว เอาเลยเอาใหม่ทำไม ล่ะ เย่ดิเวู้ อะเย่ก็ได้อะอะ เย่อะ เย่นะ เอาใหม่ เอา เอา เอาเลยเห รอ เย้ เออเอา เอา ใหม่ใหม่เอา เย่เอาเย่ เอาเอา ใหม่เอา เอาเหรอเย้ วู้ฮู้ วู้ ฮู้ ผมเผื่อลุ้นเป็นตาอยู่ได้แชมป์ อะ แน่นอนแมนยูครับผม ย่ เย่อะไรกัน แชมป์ นี่คือ เป็นตาอยู่นี่หมายถึงคุณเชียร์ทีมอะไร

ใช่ ความหวังเล็กๆ ขอให้แบบกุ้มกิ่มชื่นชุ่มชื่นหัวใจ

เย่ก็เย่เผื่อแชมป์ปีหน้า

โหนี่รู้เลยทันที

มันก็ลิเวอร์พูลเอ่ยเชลซีเอ่ย

ไม่ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าเกิดจะเอาแชมป์ปีหน้าเนี่ย

เย่แล้วก็แชมป์อีกสองปี
เย้ อีกสามปี
อีกสี่ปี ครับ
เย่รอไปเลย โอ้ย

สวัสดีครับวันนี้จับยามสามแต้มก็จบกันเพียงเท่านี้ ปิดรายการ
คุณจะหนีปิดรายการตลอดเลย ครับผม

นี่เขาเป็นแบบไอดอลผมเลยนะผมฟังเขาบ่อยมาก

เจ็ดดาวด้วย เจอหน้าตาแล้วเป็นไง

เวลาคนที่เป็นแฟนรายการผม เวลาเจอหน้าตาผมเนี่ยจะชมทุกคน ครับผม ไอ้

เพราะว่าปกติผมเข้าวงการมาวงการภาควงภาคบอลเนี่ย

เสียงก็ไม่ดีความรู้ก็ไม่มี
แต่ว่าเขาอยากให้คนภาคมีคนหน้าตาดี
เขาก็เลยเอาผมเข้ามาทำให้บรรยากาศของการพากบอลเนี่ย
มันจะได้แบบยกระดับคนพากย์บอลหน้าตาดีขึ้นมาหน่อย พี่พี่

พี่ไม่รับงานด้านนี้เดินแบบกับนักร้อง
เพราะเดี๋ยวจะทำให้สมาธิกับการพากย์บอลเราหายไป อ๋อ
พี่ยังไม่ยอมพี่ยังไม่ยอม
ไปได้ต่อ เออเอาวันนี้ยังไงเราถึงชวนระดับ ปรมาจารย์เซียน
เพราะเนื่องด้วยอาทิตย์นี้มันไม่มีบอลลีกเตะอะเนาะ
เราก็เลยจะมาทำการสรุปแบบมาวัดเช็คดวงกันเลยว่า
โค้งสุดท้ายช่วงพรีเมียร์ลีกณ
ตอนนี้เนี่ยทีมใดจะเข้าป้ายแชมป์พรีเมียร์

พูดประเด็นมายิ่งอยากปิดรายการเลย ไม่คุณก็ไม่ต้องสนใจ เพราะว่าทีมคุณลุ้นปีหน้าปีนี้คุณก็คิด
ก่อนว่าคุณจะแช่งทีมไหน อ่าโอ้ยตอนนี้ชัดเจน อันนี้สนุกมา
เอา เอาให้มีความสุขกับแบบนี้ไปก่อน ค่อยๆชั่วหน่อย ลืมอย่าลืมนะทีมเขาเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยยังเป็นตัวแปรให้กับหลายๆ
มันคง๗๐ที่อื่นไม่ได้แล้วแหละ
เผื่อเขาจะแบบเอ้าทีมเขาเนี่ยลิเวอร์พูลก็ยังมีโอกาสที่จะแบบไต่อันดับขึ้นมาติด top four นะพี่วาว
กลายเป็นความสุขมีแค่นี้ละ ความสุข

ตอนนี้เราถ่ายตอนเที่ยงพอดีเอาข้าวมากินเลยไหม

ไม่เอาสิเราต้องช่วยแบบดำเนินรายการไปด้วย ตายตาย

ประมาณสิบนัด ลุ้น top four พอเหลือห้านัด ใช่ครับ
ครับ อะลุ้น top six ก็ได้วะ พอ อุ๊ย

ที่แปดกูเอาแล้วกูรู้ที่แปดก็ได้วะ

ทีมงานตัดต่อขึ้นเด็กลิเวอร์พูลเป็นอย่างนี้แหละ

ก่อนเข้าแบบเข้าเนื้อหาสำคัญเลย
อยากรู้จริงเลยอันนี้เป็นคำถามที่แบบติดค้างผมในใจมาตั้งนานแล้ว
ผมว่าอยู่ในใจผมด้วยและอยู่ในใจทุกคน

ชื่นชอบและเชียร์ทีมไหนเป็นพิเศษครับ

มันมีกฎห้ามเหรออ๋อมึงต้องเชียร์บอลทีมเดียว
มึงต้องเชียร์แมนยูต้องเกลียดลิเวอร์พูลต้องเชียร์ลิเวอร์พูลเกลียดแมนยู

เราดูได้หมดอยู่แล้ววันนี้อยากจะเชียร์แมนซิตี้

คุณเชียร์ลิเวอร์พูลอย่างนี้ลิเวอร์พูลไม่ได้แชมป์คุณเซ็งไหม
เซ็งดิ อ๋อ อะแล้วผมอะเชียร์ ทุกทีมอ่า
ทีมไหนแชมป์เอ้ยก็โอเค เรา ผมก็มีความสุขเว้ยไอ้ทีมนี้จะได้แชมป์กูก็มีความสุขเว้ยไอ้ทีมไม่ได้แชมป์ก็มีความสุขเว้ย ถูกปะล่ะ เออ

ลิเวอร์พูลแพ้ก็เศร้าแมนยูโดน
ศูนย์กูก็เครียด ผมก็เชียร์ลิเวอร์พูลผมก็เชียร์แมนยูทำไมอะ happy จะตาย เออ อ่า
เทรนด์นี้มันต้องเปลี่ยนเว้ย ใช่เพราะเมื่อกี้ก่อนที่ก่อนที่พี่จะมา

รูปส่งให้กราฟิกทำปก รูปพี่วาวคือเยอะมากแล้วใส่เสื้อทุกทีม

วิธีคิดนี้เราเนาะเอาไปลองทำบ้าง ลองดู

ไปยันลาลิก้าไปยัน

อะเรามาพูดถึงทีมแรกเลยดีกว่า

เราเราต้องบอกก่อนสามทีมที่เราพูด
เขาเรียกว่าไงดีอะ ยังยังพอจะอยู่ในเส้นทางการ

อันนี้ไม่ใช่ดูดวงอันนี้เอาแนวเล่นของ เล่นของ
ท้องเสียก่อนแข่ง ลงไม่ได้เล่นๆอยู่เจ็บตู้เหลือแปดคนทะเลาะกันเองระเบิดตุ้มตามอะไรไปเลย
อันนี้ผมต้องแบบเหมือนเขาเรียกว่าใช้มนต์ดำของคแมร์อะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมเนี่ย
อ้าวก็แมนยูอยากเป็นแชมป์ปะล่ะ มันไม่มีเอาก็ตามตั้งสิบกว่าแต้ม มัน ต้องมีทางเดียว อืม จริงๆสิบเก้า
แต้มนี้โอ้โหโหดเหมือนกันนะ อันนี้ทฤษฎีเลยใช่ไหม ปฏิบัติเลยนะ เอ้าก็
อยากได้แชมป์ปะล่ะ อ๋อเออว่ะเดี๋ยวผมงั้นผมหา
รวมเลยรวมแฟนเลยแฟนแมนยูคุณประกาศเลยในเพจเนี่ยรายการคุณ
อะใครเล่นของได้ใครมีของนัดรวมพลแฟนผีแดง
สวดมนต์ให้ผีแดง สวดมนต์ ไม่ต้องเลยเหรอ?ไม่ต้องสวดมนต์ให้ผีแดงผี แดง
รวมพลคนเล่นของเลยคุณจะเสกอะไรเข้า หนังอะไรเข้าท้องเออว่ะ
กับสองทีมนะทีมลุ้นแชมป์เปลี่ยนเลยนะ แมนยู
เออ ลิเวอร์พูลยังลุ้นแชมป์ได้อยู่ไหมวะ ลิเวอร์พูลมีอยู่สี่สองแต้ม อ่า

เอ้ายี่สิบเจ็ดแต้มลิเวอร์พูลเหลืออีกสิบสองนัดเหมือนกัน

คุณรวมคนเล่นของนอกจากแฟนแมนยูแล้วเอาแฟนลิเวอร์พูลมาอีก
เอานะสองทีมเลยต้องมีคนมีวิชาบ้างวะ ถูกปะล่ะ เออ ผมให้
ผมให้ทูนอามี่อีกอันนั้นสามทีม
แล้วมึงไปใช้ฝีมือแข่งกันสามทีม
ดิ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมหาเบอร์
เดี๋ยวผมติดต่อเลย เออคุณจัดเลยอะมันต้องมีบ้างแหละ
ตายแล้วอยู่ดีเราไปเล่นคงเล่นของกุลคแมกันแล้ว
ถ้าไทยไม่มีประเทศเพื่อนบ้านผมว่าน่าจะพอมี

เอามารวมมาเลยผมว่าแฟนลิเวอร์พูลแฟนแมนยูเยอะ

ตอนแรกผมเห็นคุณเอาพี่ป๋องพี่ป๋องมาเขามีพวกเยอะเหมือนกันนะ
เออว่ะอุ้ยอันนั้นตัวดีเลยนะ
ก็ไม่รู้ไงผม ก็ไม่รู้ผมผมก็แค่แนะนำแต่ว่าคุณโดนของกลับมาผมไม่รู้นะธรรมดาพวกคุณก็แย่อยู่แล้วนะ ลิเวอร์พูล ยังไม่โดนของเลยคุณก็เอาตัวเองไม่รอดอยู่แล้วนะคุณโดน อันนั้น ของ

นะแมนยูยังมีอีกสองถ้วยที่เขาเป็นเล็งไว้อยู่นะคือยูโรป้า
กับ เอฟ เอ ครับ ก็เนี่ยแหละนั่นแหละไปเอาตรงนั้นก่อนไปเอาตรงนั้นดีกว่าอย่ามาอย่ามาสนใจตรงนี้เลยเอาจริง เอาว่ารักษาที่สี่ให้ได้ก่อน เราแค่แบบเหมือน เป็น
เออเอาจริงเอาจริง เออว่ะเนาะเพราะลืมไปเนาะสเปอ

ก่อนเนาะ เออเซาท์แฮมป์ตัน ที่ที่สเปอร์ สเปอร์เซาท์แฮมป์ตัน ลิเวอร์พูลเองก็อาจจะมาลุ้นที่สี่ได้ เออเขาก็ลุ้นที่สี่อยู่ตอนเนี้ย อ๋อ เขาก็ยังเบียด
กันอยู่ตรงนั้นตรงนั้นยันไบยันไบตันอะที่ยังลุ้นอยู่ มันถึงตรงนั้นนะเคย ใช่ เออว่ะ
แมนยูเอาเอาตัวเอาที่สี่ก่อน แชมป์อย่าเพิ่งไปหวังมาก อืม อืม เอาจริงๆอะก็ เล็กน้อยเล็กน้อยก็แค่แบบเป็นทางทฤษฎี โอเคโอเคตามใจเอาเอาที่สบายใจถ้าอยากลุ้นก็ลุ้นไปไม่ได้ว่าอะไร เอาเอาเอาไหน

ทีมที่สองก็เพื่อนร่วมเมือง

น่ากลัวแปลว่า อะไร น่ากลัวในทางดีหรือไม่ดี น่า กลัว

ก็คือแบบยังมีลุ้นแชมป์ยังอยู่ในเส้นทางนี้อยู่

ถึงแม้ว่าแบบเอาจริงเขาตามอยู่

แล้วก็จะ เหลือแมตช์สำคัญก็ ใช่

ซึ่งถ้าเจอกันเองแล้วแมนซิตี้ชนะนี่คือแตกแตนหมด
ผมบอกเลยผมจะมันมันจะมันขนาดไหน

ที่เป็นแชมป์เฉือนแต้มเดียวอะ

แม่งก็ชนะทุกเกมอะ ไอ้แมตช์นั้น

แล้วผมไปอ่านหลังเกม ผมไม่อ่านหลังเกม ด้วยนะ

ว่าใครที่แบบเป็นอยู่ตรงนั้น

เข้ามาแล้วเขาตะโกนบอกว่าอย่ายิงด้วยนะ แต่แม่งใจสั่งมา
ลูกยิงใจสั่งมา ไอ้นี่ก็หลับหูหลับตาตุ้มเข้า
แล้วสวยด้วยนะ ไม่ถ้า ก็ใช่ไง
แล้วคือถ้าถ้าแมทนั้นเกิดเสมอขึ้นมา
ก็เสร็จ ลิเวอร์พูล ไปแล้ว จบลิเวอร์พูลนะ เออจริง แชมป์นะ ปี
คือถึงที่บอกว่า บอลอย่างแมนซิตี้ประมาทไม่ได้

เพราะยิ่งอะไรนะแมทล่าสุดที่แชมเปี้ยนส์ลีกใช่ไหมครับ

ลูกอะโอ้โห ตอนนั้นกลับมาเอฟเอครับแฮตทริกอีก

ลงแบบหกสิบนาที

ถ้าไม่เปลี่ยนตัวจริงนะแปดลูกจริง

ก็ เอาถ้วยไปเล่นบ้านเถอะถ้ามี
อย่างเงี้ย อะลองยิงอย่างนี้เรื่อยๆนะ

ลองหันไปมอง กองกลางเขาอะ

คนที่จ่ายบอลห่วยที่สุดในแผงกองกลางคือฟิลโฟเดนอันนี้คือ
คือจ่ายบอลห่วยสุดแล้วนั่นคือห่วยสุดของแม่งละ แล้วจะเอาอะไรไปสู้กับมันวะใช่ คือมา นั่งดู แบบโอ้โห ขุมกำลังเขา เป็นตัวจ่ายแล้วแม่งก็ยิงเองแล้วก็ คมด้วยนะ ที่ สำคัญ นะ เออตลกดีเว้ยใช่ ใช่ ใช่

แต่ไม่รู้ว่าปีนี้มันเกิดอะไรขึ้นที่ทำไมไปสะดุดเยอะ

ตรงวันนี้ก็คือคงชิวๆนอนก็หลับฝันดี
วาหรือเปล่าใช่ไหม กูจะแข่งกูจะเป็นแชมป์เว้ย

ถูกไหมสมมุติเราไม่เคยถูกไหมครั้งแรกอะลองนึกดูดิถูกไหม เรื่องอะไรเหรอครับ

จะต้องใช้อะไรล้างจะต้องอะไรอย่างนี้นะ
คิดดีไม่ได้จริงๆเลยตอนเนี้ยตอนนี้ ต่อต่อต่อ

ชิวชิวชิว รู้คืนนี้กูต้องทำอะไรบ้างกูเหมือนเดิมอย่างเงี้ย

ทุกอย่างครบแล้ว เช็คเงินเช็คเงิน เช็คอะไรเหรอเช็คเงิน
ก็ธรรมดาออกไปข้างนอกไงไม่ต้องเตรียมของไงถูกปะล่ะ นั้น อ่า

ยิ่งใกล้อย่างเงี้ยเฮ้ยเฮ้ยนัดสามหก

ถ้ามันไปถึงจุดที่มันชนะแพ้กันด้วยแบบเกมเดียวเนี่ย
ฤดูกาล ไม่เคยพลาดให้เลย เออมัน นะ เออ
เป็นแบบมันเขี้ยวจริง และเป๊ปโอ้โหเป๊ปอะประสบการณ์ ประสบการณ์เป๊ปในการลุ้นแชมป์ เนาะ ระดับเป๊ป
ถ้าเกิดจะพลาดก็คือแบบปีที่ลิเวอร์พูลได้คือห่างไปเลย คือแบบไม่ต้องมากดดันอะไร อ่าห่างไปเลย

เพราะว่าเราเห็นเอาเป็นว่าบริษัทรับพนันต่างประเทศเนี่ย
มันก็เห็นได้ชัดว่าตรงนี้มันคือทำให้เห็นว่าเฮ้ยมัน โมเมนตัมมันอยู่ตรงนี้จริงๆ
เอาเป็นว่าแค่นี้ทีมอื่นก็มาอยู่ในตรงนี้ยากนะ
ยากมากสิ่งที่อาร์เซนอลทำได้แต่ว่าถึงตอนนี้ก็สุดแล้วแหละ
เข้าใกล้มากแต่เพียงแต่ว่าฟุตบอลมันก็ไม่ได้ว่าเข้าใกล้มันจะเป็นแชมป์ไง
ไอ้คำว่าใกล้เนี่ยสิบนัดสุดท้ายเนี่ย มันไม่ถือว่าใกล้นะ
มันก็ยังหนึ่งในสามของฤดูการหนึ่งในสี่ด้วยซ้ำ
อย่าว่าแต่นัดเลยนัดเดียวมันก็สะดุดได้
เสมอเสมอง่อยสักหนึ่งแมทเรียบร้อยแล้วนะ

เพราะเดือนหน้าเนี่ย เดือนหน้าคือเมษายนเนี่ย ครับ

ว่าเกมโหดไปเยือนโหดเนี่ย

แต่โอเคแหละกับฟอร์มการเล่นที่มันยอดเยี่ยมมากเนี่ย

ผมว่าถ้าผ่านมรสุมนี้ได้

เกมตัดสินแชมป์อะ เพราะว่าเจอกันน่าจะประมาณนัดที่ สามสิบสามใช่ใช่

แล้วถ้าผมถามอีกอย่างหนึ่ง

เขาเรียกว่าไงเป็นส่งผลดี
ให้กับทีมด้วยไหม ใช่คือถ้าเกิดถามว่าส่งผลดีไหมเนี่ย

ใจใช่ไหม อาร์เตต้าเขาให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าเขาอะ

ฟุตบอลยุโรปกับอาร์เซนอลมันก็ห่างหายกันไป
สักพักหนึ่งแล้วก็อยากจะมีความสำเร็จ โอเค
อีกหนึ่งรายการเขามองว่าทีมเขาไหว

เรื่องร้ายที่มันมีผลดี
เพราะว่าก็โฟกัสพรีเมียร์ลีก

อ่า ถูกไหมล่ะโทมิยาสึพักทั้งซีซั่นไปละอย่างเงี้ย
ซาลิบาก็ไม่รู้กลับมาได้เมื่อไหร่
เราก็ไม่รู้ว่ายิ่งเล่นเกมเยอะ

ว่าเราเราในฐานะเรา

ว่าแบบ เขาต้องได้วะ
พอพอรู้สึกว่าเขาตกตกรอบ

แล้วไม่มีผลส่วนตัวแล้วมึงตกรอบอันนี้มึงมีโอกาสได้แชมป์พรีเมียร์

ไม่ต้องเอาหรอกอันนั้นมาโฟกัสอันนี้ มาโฟกัสอันนี้ดีกว่า
ใช่ใช่ ต้องได้นะ

พ่อป๋องนี่มาแบบ โอ้ยปีนี้เขาอันนั้น
เอาจริงว่าถ้าไม่ได้แชมป์
ผมว่าแฟนอาเซนอลจะเสียใจมาก
เพราะมันเป็นปีที่ต้องยอมรับว่าเล่นดีมาก
ดีแบบดีจนน่าตกใจอะดีจนเราคิดว่า
ดีขนาดนี้เลยวะอะไรอย่างเงี้ยดีมาก

ใช่ แล้วพุ่งขึ้นมาแบบเล่นดีแบบน่าใจหายเลย

ก็รอดูดีกว่าว่าผลมันจะเป็นยังไง
ทีนี้ผมให้พี่วาวเจ็ดสิบเจ็ดดาวฟันทง

คือเอาจริงให้ผมฟันทงนะผมว่า

เพราะผมมันใกล้กันมาก
แต่ผมว่าลุ้นกันจนถึงหยดสุดท้าย

อะไร จริง ลิเวอร์พูล
เอ้ยแต่ลิเวอร์พูลก็ชนะทีมเก่งมาได้หลายทีม

ลิเวอร์พูลจะไม่เก่งกับทีมที่เป็นบ๊วยปีนี้

หลังจากแพ้หลังจากเราแพ้บ๊วยรอบนั้น

ผมกระจอกผมได้แค่นี้

เราจะแมทการแข่งขันเราจะเปิดไพ่สองฝั่ง

อันนี้เราจะเปิดทีมละสามใบเลย
เพื่อดูภาพรวม เพื่อดูภาพรวมว่าสถานะ

ตอนนี้ แนวโน้มว่าจะเป็นอย่างไร
ผมแค่กลัวอย่างเดียวถ้าเปิดไพ่มาครับ

โอเค โอเคโอเค อ่า ว่าไพ่จะ ออกมาว่าเป็นอย่างไร
ลองดูว่าการทำนายครั้งนี้
เอาแหมคุณเนี่ย

คือเปิด ปุ๊บปั๊บ

เฮ้ยถูก เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในแมตช์ที่ทายมา
หลังจากช่วงที่เขาฟอร์มตกไปช่วงบอลโลก อ๋อเหรอ

โอ้โห ทัวร์เยอะกว่าเจ๊เกียวอีกอะ
อะไรนะอาทิตย์ที่แล้วคุณบอกอะไรรายการไม่ได้ดัง

ใบที่สอง สามเหรียญ
และใบที่สามราชาถือถ้วย

ถูกไหม อ่า

คือเป็นไพ่แห่งความเป็นนักรบ

ฟิต พลังพร้อมใจพร้อม อืม
แต่ร่างกายไม่รู้ว่าพร้อมหรือเปล่านะ

ว่าแบบสู้จนยิบตาสู้จนแบบเอา
สู้เขาเรียกอะไรสู้จนยืดเยื้อในจนนาทีสุดท้าย

แต่ใบที่สองมาเนี่ยสามเหรียญ
เหรียญความหมายของไพ่ยิปซีสามเหรียญนะครับ
ก็คือการลงทุนการรวมระดมความคิด
หรือการวางแผนการวิเคราะห์ว่านู่นนี่นั่น

ซึ่งณตอนนี้นะดูตามหน้าไพ่นะ
ว่าตอนนี้เอาแค่สามที่เป็นไปได้ดีไหม

ความเป็นจริงมามาผนวกมามาคิดอะถ้ามา

อีกสองถ้วยถ้าอยู่ในเส้นทางของเขาเนี่ย
เอาจริงได้มาได้มาอีกอีกหนึ่งในสองที่ลุ้น
อ่าถูกต้อง แล้วคือนะตอนนี้เล่นตามโมเมนตัมของเขาแล้วแหละ
อาจจะแบบเหมือนแอบเหมือนเขาเรียกว่าเป็นราชาที่แบบก็มองอยู่นะแต่ก็คือแบบเราเอาเท่าที่เราไหว ไม่ได้แบบรีบร้อนหรือเร่ง โอเค
เป็นไพ่เรื่องเกี่ยวกับธาตุน้ำ
น้ำอะมันก็คือความไหลไงไหลร่มเย็นหรืออะไรอย่างนี้

พูดง่ายประคองมาแล้วได้หนึ่งถ้วย

ก็ได้ ไม่เป็นไรปีนี้ก็เล่นไปเรื่อยๆ เข้าใจ อ่า

การเอาการเอาการเอาเขาเข้ามาเนี่ยมันมันคือ

ผมไม่ชอบเขาแต่ผมต้องจับเพราะว่าวันนี้พี่วาวใส่อาร์เซนอลมา
คุณจะเขาเรียกว่าใส่ความเกลียดชังลงไปในการจับด้วยเปล่า ผมจะขัดดวง อุ้ยอุ้ยจะขัดดวงเลยเหรอ
จะออกมาตามความเกลียดชังที่คุณมีอยู่ในใจหรือเปล่า

เรามาดู เรามาลองดูกัน โอเคโอเค ลองซิ
เราเริ่มจากใบนี้ใบนี้ยิ้มให้

อุ้ย มันเหมือนอะไรเลยเนาะเนี่ย

โอเค โอเคอะเลือกมาแล้วสามใบ

ใบที่สามหกถ้วย
ไม่หกถ้วยในลิเวอร์พูลได้ไม่ใช่เขายังไม่เคยได้
แม่ ขอขิงหน่อยนะเราอะ

ได้ก็ได้เยอะด้วยหกถ้วยเลย

ขึ้นแท็กเลยนะครับเด็กลิเวอร์พูลเป็นนี้ทุกคนครับ

ดาบเนี่ยความหมายถ้าตามหน้าไพ่นะก็คือแบบ
อะ มีแผลเยอะมีอุปสรรคนู่นนี่นั่น
ที่เข้ามาขัดขวางของเขาอยู่
แต่ถ้ามองมุมอันนี้คือมุมไม่ดีนะ
แต่ถ้ามองมุมดีของไพ่สิบดาบเนี่ยมีมุมดีอยู่คือ
ถ้าคุณผ่านพ้นไอ้อุปสรรคหรือผ่านพ้นแผลเจ็บปวดมาตรงนี้ได้อะ
คุณก็คุณก็เดินหน้าได้แบบ

เหมือนกราฟตกสุดแล้วมันจะขึ้นแล้วหลังจากนี้ ใช่ถูกต้อง
ถ้ามามองมุมนี้โอกาสที่แมนซิตี้ถ้าเขาเรียกว่าไงรวบรวมบาดแผลหรือรวบรวมความเจ็บปวดที่ปัญหาอะไรต่างๆไปได้เนี่ย

ซึ่งตอนนี้ถ้าดูตามหน้าไพ่
จะจัดสรรปันส่วนอะไรให้มันเป็นไปในทางที่ดีมากน้อยแค่ไหนตอนนี้

เขายังไม่ได้เขาเขาอยากได้มากผมรู้ว่าเขาอย่างนั้นก็
เป็นไปได้เหมือนกัน มีสิทธิ์ที่เขาอยากจะไป

ได้ไพ่หกถ้วยความหมายหกถ้วยนะครับคือ
ความสมหวังหรือความนึกคิด
ระลึก ถึงในเยาว์วัยหรือแบบอดีตที่ผ่าน มา อ้าว อ๋อ
ที่เขาเคยมีประสบการณ์ที่ดีมาเนี่ย
ซึ่งการที่เขามีประสบการณ์ที่ดีก่อนมาก่อนหน้านี้เนี่ย

มาใช้กับสถานการณ์ณจุดนี้ก็เป็นได้

จะเขาเรียกเข้าป้ายแชมป์พรีเมียร์ก็ยังมีอยู่นะ
ถือว่าไพ่ดี ไพ่บอกคือว่าโอเคเลยทีเดียว ไพ่ดี ไพ่ดีเลย

ต้องมือซ้ายมือขวามีอะไรไหม หรือ ข้างไหน มือข้างไหนก็ได้

ใบแรก อ่า อันนี้ก็ยิ้ม ให้ผมเหมือนกันอ่าใบ แรกเลือกมา เลย

อ่า แน่แน่แน่

เลือกมาแล้วนะไพ่ที่ยิ้มให้พี่วาวแล้วพี่วาวหยิบมา
ใบที่สองคือเจ็ดเหรียญ

ครับผม หน้าตาคุณตอนพูดคำว่าหนึ่งเหรียญดูแบบ
ดูดูมีพลัง ต้องมีอะไรแน่ มีพลังใช่ไหม โอเค
เด็กถือไม้ก่อนใบแรกก่อนนะเด็กถือไม้ก็คือ
ความหวังความหวังใหม่คือความ
แบบเหมือนเขาเรียกว่ามีสิ่งที่เขาตั้งจิตตั้งใจไว้อยู่แล้วเนี่ย
ตอนนี้เหมือนทรงเขาตั้งทรงตั้งไข่หรือตั้งความหวังอะไรเนี่ย
เริ่มอยู่กับที่แล้วแล้วลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งคือ
เด็กถือไม้ความหมายของไพ่ใบนี้นะครับคือเป็นแบบเหมือนเขาเรียกว่าเป็นเด็กมีไฟ
มีพลัง ใช่อ่าใช่ ใช่ คล้ายๆกับทรงทีมปัจจุบัน มันก็มีเด็กมีเด็กมี ซาก้า เป็นทีม ดาวรุ่ง
แบบดูโอเคแล้วอย่างงี้ โอเค โอเค ใช่ นะ แต่ใบที่สองเนี่ยคือเจ็ดเหรียญ
ความหมายของเจ็ดเหรียญนะครับคือ ผมจำได้แล้วผมเคยผม
ผมเคยจำความหมายของไพ่ใบนี้ ต้องรอคอยใช่ไหม ทำไมครับ
อะไรประมาณนั้นแต่เจ็ดเหรียญความหมายตรงนี้คือเอาจริงจริงอะ
ความหมายก็คือการรอคอยการรอคอยตรงเนี้ยเหมือนเขาเรียกว่าไงอะ
ตั้งใจสิ่งที่เขาตั้งจิตตั้งใจมาเนี่ยไอ้สิ่งที่เขารอคอยมาเนี่ย
ตอนเนี้ยเหมือนมันกำลังจะมาแล้วนะ กำลังจะมานะ กำลังจะมา
และอยู่ที่เขาตอนเนี้ยตัวเขาเองเนี่ยตัวถ้าตามหน้าไพ่นะตัวเขาเองอะ
อยู่ที่ว่าเขาจะหยิบ จะหยิบโอกาสตรงนี้มาได้มากน้อยแค่ อาจจะคว้าหรือเปล่า
ยืนมองจะจะดึงออกมาหรือเปล่า เหมือนตอนนี้ที่เขาเป็นจ่าฝูงอยู่
ทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเขาเองแล้ว อ่าโอเค โอเคโอเค ใช่ถูกต้อง สถานการณ์ตอนเนี้ย
ถือว่าตอนนี้ได้เปรียบแล้วนะ และไพ่มาสุดท้ายคือหนึ่งเหรียญ
หนึ่งเหรียญนะครับความหมายของไพ่หนึ่งเหรียญคืออะพูดง่ายๆ
ทำงานได้งานทำเงินได้เงิน และหนึ่งเหรียญตรงเนี้ยคือเหมือนเขาเรียกว่าเป็น อ๋อเหรอ
เขาเรียกว่าเป็นวัตถุที่เราสามารถจับต้องหยิบจับได้
แปลว่าจากที่รอคอยยืนมองอยู่ คือการได้ มีสิทธิ์นะ มีสิทธิ์นะ
ที่อาเซนอลถ้าดูตามสามหน้าไพ่ใบนี้นะ มีสิทธิ์แล้วนะ ที่อาร์เซนอลจะได้แชมป์พรีเมียร์ชิพในปีนี้
นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเทียบไพ่กับแมนซิตี้เนี่ย อาร์เซนอลดีกว่า อาร์เซนอลดีกว่า อ้าวเอาแล้วเว้ย
อาร์เซนอลดีกว่า ถ้าดูตามหน้าไพ่นะบอกก่อนนะ ตามหน้า เอาไว้เฮ้ยเอาไว้เฮ้ย นี่
ไพ่นะ ทัวร์ไม่ต้องมาลงกูนะ กูบอกก่อนนะ อันนี้ตามหน้าไพ่นะ คุณย้ำหลายรอบมาก
เออถ้าประกอบกับทั้งอาร์เซนอลและแมนซิตี้นะครับแมนซิตี้ถามว่าสถานการณ์บวกกับความเป็นไปได้ของหน้าไพ่นะ อืม
แมนซิตี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีนะมีแต่เขาอาจจะ อาร์เซนอลดีกว่า แต่อาร์เซนอลดีกว่าอ่าเอางี้เอางี้ถ้าวัดเป็นเปอร์เซ็นต์

ถ้าตามหน้าไพ่นะถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์นะ
ผมคิดว่าอาเซนอนผมให้ หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกัน

วกกับสถานการณ์ความ น่าจะเป็นที่เป็นอยู่ปัจจุบันด้วย
ตอนนี้อาเซนอนก็ถ้ามองมุมดีก็คืออาเซนอนเป็นจ่าฝูงเนาะ

มาดูหน่อยว่า ไม่ก็อยากรู้ไงว่า
วันที่เราเปิดไพ่รีมาเทปนี้เทปนี้ เป็นยังไงถูกไหมเอ อต้องมา หน่อยต้องมาหน่อย อ่า อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
ถ้าไม่ถูกเนี่ย ไม่ต้องมาทับถมผมนะ ผมกลัวคุณจริงๆเลยเนี่ย
มันก็มีผิดมีถูกเลยนะมันจะผิดถูกอะไรหมดกระโโถ้เว้ย
สนุกเป็นสีสันในการเชียร์ฟุตบอลแล้ว

บาเยิร์นนะแปดถ้วย ผมว่าน่าจะตก
รอบรอบนี้ ถ้าดูตามนี้นะ เอาเหรอ

แปดถ้วยความหมายของแปดถ้วยคือความผิดหวัง

มาดริดได้หกไม้

เพราะว่าหกไม้คือความแบบเหมือนเขาเรียก

ถึงเจ็ด สู้แมนซิตี้ไม่ได้ แมนซิตี้ตอนนี้ ก็ยังสู้อย่างนี้ อ๋อเหรอ

แต่ความหมายของไพ่ใบนี้อีกอย่างหนึ่งนะ
มีความหมายนัยยะแอบแฝงอยู่คือ

ตามเหตุตามผลของมัน ตามเหตุตามผลและความเป็นจริง

อันนี้ผมให้ห้าแล้วกัน เพราะกลางๆนะ ให้ห้า นะอ่า

เชลซี หยิบ

พูดเลยนะ พึ่งใบบุญ
อยู่ที่ดวงชะตาของเขาเองอะ
อันนี้ก็คือว่าถ้าเต็มสิบก็สู้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่

แต่เหมือนเขาเรียกว่ามันต้องพึ่งองค์ประกอบอะไรหลายๆอย่าง
เช่นแฟนบอลหรือผู้จัดการทีม
หรือสถานการณ์อาจารย์เอ่ย วี เอ อาร์ อะไรเอ่ย
ขึ้นอยู่กับสถานการณ์รอบข้างว่าเขาจะเป็นยังไง
ตอนนี้ซิตี้ดีสุด ซิตี้ดีสุดอะเนี่ยถ้าเล็งนะมีซิตี้มีมัด
ล้ายอย่างเงี้ยตอนบอลโลกจำได้ไหม จำได้ ถูกไหม

อินเตอร์นี่สูสีกับแมนซิตี้เลย

ความหมายไพ่หนึ่งถ้วยครับเป็นถ้วยก็คือความรักความปรารถนา
แล้วเนี่ยหนึ่งถ้วยกับหนึ่งไม้เนี่ยความหมายเนี่ย ใกล้เคียงกันเลยนะ ใกล้เคียงกัน
มันมีความแบบพอถ้วยมันเป็นความหมายในเรื่องเกี่ยวกับความรักมันอาจจะเป็นมัน
ผมไม่แน่ใจได้ไหมนะ ความรักมันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ อารมณ์อะไรอย่างนี้

โอ้โห ครบแล้วนี่ ใกล้

ไม้เนี่ยคือแบกความกดดันแบกความหวังไว้เยอะจนเกินไป
จนแบบรู้สึกว่าแบบกูไม่น่ารอดนาโปรลีอะ
งั้นสุดท้าย มามืดเลย

เป็นไพ่แบบเหมือนกึ่งกึ่งกลางกลางขมุกขมวล

ก็ตามเขาเรียกว่าตามทีมเต็งเลย
ไอ้ที่ม้ามืดน่าสำคัญเลยนะ

แล้วรองลงมาก็คือนาโปลี
อะเนี่ยผมจัดแรงให้เลยอะ

ซิตี้มา จริงถ้าเอาเอายึดตามความจริงอะคือ

เขาเออดูเป็นไปได้ดูเป็นไปได้

วันนั้นตอนบอลโลกคล้ายอย่างนี้เลยเราถามกันอย่างนี้

แล้วก็มีอะไรโรนัลโดโรนัลโด

แต่พิชชี่เออพิชชี่มาจับ เออ พิชชี่มาใช่ใช่ครับผม
รอดูแล้วกันสนุกสนาน

ผมผมมาชอบอีแปดใบหลังนี่แหละ

อาเซนอนจะต้องต้องควบคุมความเป็นตัวเองให้ได้

ลองดู นะครับเฮ้ยน่ามาลุ้นนะครับก็ครับ ผม

ซึ่ง ตอนแรกเขาก็ไม่คิดอะไรหรอก

มาแน่นอน กูจำเลยตอนนี้กูจำเลย จำเลย

เป็นโอ้โหเป็นกูรูนิด

โอเคก่อนล่ำลาฝากให้พี่วาว

ก็เดี๋ยวละคร

ไหนบอกไม่รับ ไม่มีนะครับบอกไว้ก่อนนะครับ
ก็ไปดูเปิดช่องไทยรัฐไทยรัฐ ใครชอบ
อะไรก็ดูไป ไม่เกี่ยวกับผม ใครชอบดูละคร นะฮะ
ส่วนซิงเกิ้ลก็ไม่มีวันนี้ครับ

นะครับ แล้วก็ภาคฟุตบอลก็ติดตามได้ทาง True Vision

Facebook YouTube โดยเฉพาะ YouTube ก็ฝากไว้ช่อง

ครับผม ก็ทำคลิปเกี่ยวกับฟุตบอลวิเคราะห์วิจารณ์

ที่แบบอยากดูคนหล่อๆก็เปิดช่องนี้ดูค้างไว้
ถ้าอยากดูผู้ชายหน้าตาดี มาที่ น่าจะดี

ทุกวันเอ้ยทุกวันเสาร์

มีหมดแล้วก็ถ้าอยากเห็นหน้าค่าตา

สวัสดีครับทุกคน